กรณีของพันตำรวจโทบัญญินนะฮะ
ล่าสุดสารอาญานะครับได้อ่านคำพิพากษา
กรณีอุ้มฆ่าขออภัยกรณีการเสียชีวิตของเสียชูวง
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี ห้าแปด นะคะผ่านมาแล้ว ห้า ปี
แล้วล่าสุดศาลก็พิพากษาว่าการกระทำของจำเลยมีพิรุษ
นายชูวงไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
แต่ว่าถูกจำเลยร่วมกับผู้อื่นเนี่ยฆ่าตายแล้วจำเลยไม่มีความสำนึก
จึงไม่มีเหตุปรานีและพิพากษาให้ประหารชีวิตนะคะ